สังคมออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวของอุบัติเหตุเรื่องหนึ่งนะคะ

เพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นคู่รักนักศึกษา

ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลย
คือการเสียชีวิตเนี่ยตอนที่ไปเจอศพก็คือกอดกันอยู่
เจ้าหน้าที่เปิดประตูแล้วร่วงลงมาคือผู้ชายกอดผู้หญิงเอาไว้อยู่

แล้วเรื่องนี้นะคะจอสร้อยเขาเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ผ่านทางโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่าพอเขาเจอเรื่องอุบัติเหตุนี้เนี่ย
พอตรวจสอบดูไปดูมาดูบัตรประชาชนของผู้เสียชีวิตทั้งคู่
มันน่าตกใจมากเหมือนพรมลิขิตหรือบุภเพสันนิวาสนะคะ
ต้นเรื่องที่เผยแพร่เรื่องนี้ก็คือเพจเฟซบุ๊คของจอสร้อย
โพสต์ภาพอุบัติเหตุนะคะเป็นรถเก๋งซูซูกิสวิปสีขาว
ชนกับรถเก๋งสีขาวอีกคันหนึ่ง
ในซอยมหาวิทยาลัยอสัมชันหรือว่าเอแบ็คค่ะ
ที่บางนาเมื่อ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตก็คือ
นายเจษฎาพรบัวเพชรหรือน้องออยอายุยี่สิบเอ็ดปี
และนางสาวลิสสิมงคลพรทรัพย์หรือน้องฤทธิ์อายุยี่สิบเอ็ดปี

คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
คือเสียชีวิตค่ะที่ทั้งคู่ครับตอนแรกที่กู้ภัยไปช่วยเนี่ย
ก็เจอน้องออยนักศึกษาผู้ชายกอดน้องลิสที่นั่งอยู่
เบาะข้างคนขับอะค่ะคือรถเขาถูกชนแรงมาก
คือรถยุบไปครึ่งคันเนี่ยค่ะอย่างที่เห็น

ใช่ก็เลยคาดว่าน้องลิสน้องผู้หญิงอะนะคะ

แล้วน้องออยคนขับที่เป็นผู้ชายเนี่ย
คว้าตัวน้องลิสเข้ามากอดเอาไว้
ทั้งที่ตัวเองก็หายใจรวยริน

แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตตามมา
เสียชีวิตทั้งคู่ทั้งคู่เป็นแฟนกัน
แต่ที่น่าประหลาดใจคุณผู้ชมคะ
พอไปดูข้อมูลของทั้งคู่ทั้งน้องออยทั้งน้องลิสนะ

จสร้อยเขาตั้งข้อสังเกตว่า

เกิดวันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกัน

เนี่ยห้ามิถุนายนสองพันห้า

เวลาเกิดก็ไล่เลี่ยกัน

ครอบครัวของทั้งคู่ไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
คือมีเรื่องราวของครอบครัวเหมือนกันด้วยค่ะ

ใช่คนหนึ่งอยู่กับพ่อคนหนึ่งอยู่กับแม่อย่างนี้ค่ะ

ลงท้ายด้วยเลขสามเหมือนกัน

ลงท้ายด้วยสามเก้าเหมือนกัน

เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันคณะเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เสียชีวิตวันเดียวกันเวลาไล่เลี่ยกัน
และเสียชีวิตในรถคันเดียวกันเนี่ยค่ะ

เป็นเรื่องที่เหมือนกันอย่าง

แล้วบอกว่าเขารักกันมากไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ
ญาติก็นำร่างของน้องออยและน้องลิสนะคะ
ที่วัดช่องลมที่จังหวัดชายนาฏเป็นบ้านเกิดของน้องออยน้องผู้ชายนะคะ
เพื่อให้ดวงวิญญาณของทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็นำภาพถ่ายเป็นโมเดลรถยนต์
ที่ทั้งคู่ชื่นชอบเนี่ยค่ะ ครับ

คุณพ่อพรชัยมงคลพรทรัพย์

คุณพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า

ชอบขี่บิ๊กไบท์ส่วนน้องอ
เป็นคนชัยนาฏสุภาพเรียบร้อย
จุดเริ่มต้นของความรักก็คือ
ฝ่ายชายทำบัตรประชาชนหายค่ะ

ก็เลยเอาไปคืนให้แต่พอดูที่บัตรประชาชน

วันเดียวเดือนเดียวปีเดียวกันค่ะ
ก็เลยพูดคุยสารสัมพันธ์กันเรื่อยมา

แล้วทั้งคู่มีหลายเรื่องที่มันเหมือนกันจนแทบไม่น่าเชื่อค่ะ
สิบหกปี ผู้ชายก็แรกประมาณสิบหกปีท่านอาภัพก็อาภัพคล้ายๆกัน นะจนมาเจอ
กันก็รักกันก็ผูกพันแต่อย่างหนึ่ง
ผู้ชายเนี่ยเขาอยู่กับแม่ ผู้หญิงอยู่กับพ่อนั้นนิสัยจะคนละแบบกัน
ผู้ชายก็จะ สุภาพรักแม่โทรหาแม่ทุกวันนะครับจะค่อนข้าง nice ส่วนผู้หญิงก็ จะค่อนข้างที่จะ ออกไป
ผู้ชายนะผู้ชายชอบบิ๊กไบค์ ชอบเป็นนางแบบมันก็จะ ก็จะศึกษาเรื่องพยายามเดินแบบพยายามเป็นนางแบบนะครับ สองคนนี้เรียนสถาปัตย์เหมือนกัน
แล้วก็เวลามีงานก็ช่วยกันทำ เนี่ยค่ะ
พ่อของน้องลิสก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่าหลังจากทั้งคู่เสียชีวิตไปวันหนึ่ง
คุณพ่อบอกน้องลิสมาเข้าฝันนะบอกว่ารักพ่อ
แล้วก็เมื่อวานนี้ได้อ่านข่าวการเสียชีวิตของลูกสาวก็เหมือนกับเขียนนามสกุลผิดนะคะ
จากมงคลพรทรัพย์เป็นมงคลพระทรัพย์
ก็เลยให้น้องสาวดูเพื่อจะโทรไปแจ้งขอให้แก้ไขแต่พอกลับไปถึงที่พัก
ก็อ้าวไม่ได้เขียนผิดนี่เขียนถูกแล้ว
พ่อก็เลยบอกว่าเชื่อว่าน้องลิสลูกสาวเนี่ยมาแกล้งมาหยอกล้อ
เพราะว่าชอบแกล้งพ่อบ่อยชอบหยอกพ่อค่ะ ครับ น้องฤทธิ์นะครับน้องฤทธิ์เสียวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ประมาณบ่ายโมง
จันทร์นะครับ ผมมางานศพ จังหวะกลับห้องเรียบร้อยแล้วกำลังจะหลับน้องฤทธิ์ยิ้มให้ นะครับ ผมสะดุ้งผมตกใจ หลังจากนั้นผมก็นอนต่อ พอนอนต่อปุ๊บน้องฤทธิ์มาสวยมาก
มาถึงบอกป๊ารักนะแล้วก็จากไป นะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้อีกวันหนึ่งวันพุธนะครับ
ระหว่างก่อนที่พระจะสวดผมก็เปิดดู เฟซของเพจของจสร้อย นะครับ
ก็อ่านนะครับพออ่านปุ๊บเนี่ยข้างหลัง
ก่อนจะจบมันจะมีเขียนชื่ออยู่นางสาวลิสสิ
แต่ผมอ่านมงคลพระทรัพย์ ผมก็บอกเฮ้ยเขาลงผิด
ก็เลยให้น้องสาวดู ลีดู เขาเขียนว่ามงคลพระทรัพย์น้องลีก็บอกใช่
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอกลับห้องปุ๊บไปดูใหม่
กลายเป็นมงคลพรทรัพย์ เขาชอบแหย่ เขาชอบแหย่
เรื่องราวที่เกิดขึ้นของน้องทั้งสองก็เลยทำให้
หลายคนที่ทราบเรื่องบอกว่านี่คือพรมลิขิตเป็นบุภเพสันนิวาสแน่
คงจะรักกันมาตั้งแต่ชาติไหนแล้วนะฮะ
ชาตินี้มาก็มาเจอกันคือเริ่มต้นจากบัตรประชาชนของน้องผู้ชายทำหายเนี่ย
ทำไมต้องเป็นน้องลิสที่มาเจอ มีคนเยอะแยะไปหมดเลยอืม
ทำไมต้องเป็นฝ่ายหญิงมาเจอ และนี่ทางครอบครัวก็สร้างเมนลอยนะฮะ ใช่ค่ะ
เมนลอยก็คือเมนที่สร้างขึ้นมาใหม่อยากจะนำศพทั้งคู่มาไว้คู่กัน
แล้วก็ชาปนกิจร่วมกันถ้าขึ้นเมนปกติของวัด
คือที่ทางของเวรจะไม่พอของเมนจะไม่พอนะฮะ
ก็จะมีพิธีชะพนักกิจศพของน้องออยกับน้องลิส
เพราะว่าครอบครัวก็อยากจะให้ครองคู่กันทุกพบทุกชาติกันตลอดไปนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสมุทรปราการไปตรวจสอบนะครับ
ก็เป็นถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยอสัมชันหรือว่าเอแบ็ค
แยกจากถนนบางนาตราดเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
นี่ฮะจะพบว่าเป็นถนนสวนสี่เลนนะครับ
ก็บางช่วงเนี่ยเป็นทางโค้งรูปตัวเอสแล้วก็โค้งหักศอกด้วยนะครับ
ระแวกนั้นมีหอพักนักศึกษาอยู่หลายแห่ง
แม้ว่าจะมีการทาสีพื้นถนนเป็นสีแดงเพื่อแจ้งเตือนแล้วก็ติดป้ายแจ้งลดความเร็ว
แต่ว่ารถส่วนใหญ่เนี่ยจะขับกันมาเร็วนะฮะ
แล้วก็มีรถออกจากหอพักด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้งทั้งเจ็บแล้วก็เสียชีวิตครับ
ช่วงนี้นะครับผมว่าก็ มันจะเป็นเรื่องถนนมืดด้วย
เพราะบางช่วงก็มีไฟที่ไม่ติดแล้วก็ติดบ้างบางช่วงก็มืดมืดมาก
ส่วนเรื่องหัวโค้งส่วนใหญ่จะมากันเร็วนะครับ
มากันเร็วแล้วก็ น่าจะเลี้ยวเข้าโค้งเร็ว ก็แหกโค้งกันเยอะ
แล้วก็คือตรงนี้มันมีโค้งค่อนข้างหลายจุด
แล้วก็ส่วนใหญ่หลายๆโค้งก็ก็ทำให้มีอุบัติเหตุค่อนข้างเยอะครับ
เป็นช่วงทางตรงห่างจากมหาวิทยาลัยอีกเพียงแค่๑กิโลเมตรเท่านั้น
เลยไปสักหน่อยอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะเป็นทางโค้งนะครับ
ก็เตือนให้ระมัดระวังกันนะครับ